นักท่องเที่ยวก็ไปสั่งอาหารกิน นะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ครับ
เมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบอยากจะกินอาหารแบบด่วน
ทั้งเมาทั้งหิวแหละ นะคะรอคิวไม่ไหว ฮะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ปลาขวดใส่ร้านจนทำให้เกิด ศึกทะเลาะกัน
ระหว่างนักท่องเที่ยวที่เป็นลูกค้ากับพนักงานของร้านค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใครอะค่ะที่หน้าร้านอาหารนะคะในซอยแสนสบายที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
แต่ว่าในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะ
มีทั้งตีทั้งทุ่มเก้าอี้นะคะ
พลเมืองดีก็แจ้งตำรวจสภป่าตองเข้ามาระงับเหตุ
แต่ตอนที่ตำรวจมาเนี่ยคนในคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ
เหลืออยู่ฝ่ายเดียวนะคะมีอยู่สามคนนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งไปแล้วแยกย้ายไปแล้วนะคะ
นี่คือภาพตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
นายโมฮามัดเจฮาร์ดเป็นชาวจอแดนเล่าอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าเขากับเพื่อนอีกสองคนทำงานอยู่ที่ร้านนี้นะคะ
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้า คน
มีอาการเมาสุราแล้วมาสั่งอาหารค่ะ
บอกต้องการแบบด่วนด่วนแต่ร้านบอกว่าไม่ได้มันต้องตามคิว
คนมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ
กลุ่มนักท่องเที่ยวก็เกิดอาการไม่พอใจ
ต่อว่าด่าทอพนักงานแล้วปลาขวดน้ำไปที่ร้าน

แล้วก็เนี่ยค่ะสุดท้ายก็เกิดการทะเลาะกันแบบนี้นะคะ
ซึ่งคู่กรณีก็ไปจากตรงจุดเกิดเหตุก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนะคะ
สายตรวจพิเศษก็เลยถ่ายรูปทำประวัติไว้แล้วนะคะ
รอนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ว่าจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่ค่ะ